ประธานคณะกรรมการกลางการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
วันนี้ได้ออกมาเปิดเผยว่าเตรียมที่จะรวบรวมรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในการลง
คะแนนในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลนะครับ
แต่ยังไม่เปิดเผยถึงรายชื่อต่อสื่อมวลชนเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดปัญหาความวุ่นวายครับ
สุรวุฒิมหารมประธานคณะกรรมการกลางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่า
รายชื่อของผู้ที่จะมาลงคะแนนในวันเลือกตั้ง
นายกสมาคมฟุตบอลวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
จะเป็นความลับนะครับและไม่เปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบ
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดกรณีของการสวมสิทธิ์
และการเรียกร้องสิทธิ์โดยไม่ชอบทำนะครับ
ก็มีวิธีการตรวจสอบใบแต่งตั้งตัวแทน
และได้ลงตราประทับเรียบร้อยแล้ว
ทางนี้สโมสรจะต้องส่งใบแต่งตั้งตัวแทนมาให้กับทางด้าน
และจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อ
หลังจากส่งให้กับคณะกรรมการกลางได้ในทุกกรณีครับ
ไปกันที่ตลาดซื้อขายนักเตะในไทยลีกกันบ้างครับ
เมซิเจชนะทิพย์สงกระสินธนบูลเกษารัฐและพีรพัฒน์โนชชายา
โดยทางด้านเมซิเจบาสและตั้มนะครับ
ก็เปิดเผยถึงการย้ายมาร่วมทีมเมืองทองว่า
รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมทีมซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่
และการมาในครั้งนี้ทั้งสามคนตั้งเป้าหมายเดียวกันก็คือ
เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันคือเมืองทองก็เป็นทีมใหญ่ครับ
พวกเราก็ต้องการไล่ล่าความสำเร็จเหมือนกัน
เป้าหมายของพวกผมก็คือการมาเติมเต็มในจุดที่เมืองทองต้องการ
ก็เราต้องไปไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้แล้วก็ทำไงก็ได้
ทุกถ้วยเราต้องเป็นแชมป์นั่นคือเป้าหมายของสโมสร
แล้วก็พวกผมที่มาในจุดที่อยู่ในทีมนี้ครับ
เป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นครับก็เราก็ต้องเตรียมความพร้อม
เตรียมตัวให้ดีกว่านี้เพื่อช่วยทีม เข้าไปเล่นในรอบเป็นกลุ่มให้ได้
รองแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกที่มีสเวนโกรันเอริกสันอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษเป็นกุนซือนะครับ
ประธานบริษัทไทยพิมลีกกล่าวว่าในรูปการณ์ที่จะถึงนี้นะครับ
มีโอกาสสูงที่จะกลับมาเล่นสิบแปดทีมตามเดิมครับ
หลังจากก่อนหน้านี้เคยมีแนวความคิดที่จะเพิ่มเป็นยี่สิบทีม
ซึ่งทั้งหมดนั้นจะสรุปในการประชุมวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้
ได้เรียกสโมสรเหล่านี้เข้ามาพูดคุยถึงความชัดเจนในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
ซึ่งทุกทีมต้องมีความชัดเจนก่อนวันที่ แปด กุมภาพันธ์
พร้อมกับยืนยันว่าการแข่งขันไทยพรีเมอร์ลีก
จะเปิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนครับ